ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่จังหวัดพัทธลุงมีแม่ค้าขายอาหารทะเล
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถกำลังจะกลับบ้านมันก็เลยเวลาเคอร์ฟิลล์ประมาณห้าทุ่มกว่า
ครับคืนวันที่สองมิถุนายนก็ไปเจอเจ้าหน้าที่อืม
เจ้าหน้าที่ก็เรียกตรวจแล้วพาไปโรงพักบอกว่าโอ้โหแบบเนี้ย
หลายข้อหา ฝาเคอร์ฟิลล์พรกรฉุกเฉินด้วยอะไรด้วย
จ่ายแปดหมื่น จ่ายแปดหมื่น แปดหมื่นเหรอ
ทำไมไม่จับดำเนินคดี ก็เธอเขาบอกว่าก็หลายข้อหาไง
จะได้เนี่ยแปดหมื่นค่าเสียหายค่าปรับอะไรต่างต่างอ๋อเหรอ
เธอบอกโอ้โหแปดหมื่นใครจะไปมี อืม
สุดท้ายเธอก็ไปยืมเงินโอนเงินทางมือถือให้ไปส่วนหนึ่ง แล้วที่หนักกว่านั้นที่เธอบอกทนไม่ได้ต้องมาร้องขอความเป็นธรรม
ตำรวจบอกว่าแม่ค้าขายอาหารทะเลใช่ไหมเพิ่งไปรับอาหารทะเลมาใช่ไหม ครับ
ท้ายรถมีอะไรบ้างกุ้งหอยปูปลาเอาออกมา อ๋อเหรอ
ให้มันเพียงพอกับค่าปรับที่ต้องจ่ายตำรวจอ่าเธอก็เอาให้นะคะอืม
แล้วเธอบอกว่าต้องนั่งแกะหอยนางรมให้ตำรวจด้วยค่ะ แล้วตำรวจกินหอยนางรมเป็นกับแกล้มแกล้มเหล้า
ดื่มเหล้าต่อหน้าเธอเลย ตำรวจกินเหล้าอยู่ ของหลังรถเนี่ย
เอามาให้แล้วยังต้องแกะให้กินอีกเหรอ แกะให้กินบอกว่าก็เนี่ยเอามาเลย
หอยปูปลาอยู่หลังรถอะเอาให้มันครบตามจำนวนค่าปรับที่เธอต้องจ่าย
อื้อหือสุดยอดจริงนะตำรวจชุดนี้เนี่ย อ่า นี่ค่ะ
เรื่องนี้นะคะแม่ค้าขายอาหารทะเลรายหนึ่งนะคะมาร้องกับผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพัทธลุง
ครับ บอกว่าถูกตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองพัทธลุงจับ อืม
เขาขับรถกลับบ้านในพื้นที่ตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
ไปรับอาหารทะเลมาในจังหวัดตรังครับแล้วก็มันเลยเวลาเคอร์ฟิลล์เธอก็ยอมรับแหละ
แต่ว่าตำรวจเรียกเงินโอ้โหแปดหมื่นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มยี่สิบนาที
สองมิถุนายน ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวบีนามสมมุติ
แม่ค้าขายอาหารทะเลสดกลับจากไปซื้ออาหารทะเล
กำลังจะกลับบ้านแต่ถูกตำรวจขอตรวจค้นครับจับกลุ่ม
นำตัวไปโรงพักเมืองพัทธลุงยึดโทรศัพท์มือถือ
ตำรวจชุดจับกลุ่มมีตั้งแต่ระดับสารวัตร
ดาบตำรวจและตำรวจฝึกงานอืมพอไปถึงโรงพักครับ
ตำรวจบอกว่าแบบนี้ข้อหาหลายกระทง
จะต้องไปเคลียร์กับสารวัตร จ่ายเงินมาเป็นค่าปรับเนี่ย
แปดหมื่นบาทเธอบอกโอ้โหแปดหมื่นไม่มีหรอก
ลดหน่อยได้ไหม ตำรวจบอกว่างั้นลดให้ครึ่งหนึ่ง
สี่หมื่นก็แล้วกันเธอบอกว่าสี่หมื่นก็ยังหนักอยู่
จะไปหาเงินจากไหน สุดท้ายตำรวจลดให้ อ่า ครับ
หมื่นนึง โอ้โหเหลือหมื่นหนึ่ง อ่า จากแปดหมื่น
ลดมาเรื่อยเหลือหมื่นนึงแต่ไม่บอกนะ
หมื่นนึงค่าปรับอะไรยังไงบ้างอะบอกว่าจ่ายมาหมื่นนึง
บอกว่าโอ้โหหมื่นนึงเนี่ยนะก็ต้องขอยืมคนอื่น
เธอก็เลยขอโทรศัพท์มือถือคืนจากตำรวจ
เพื่อจะเอาโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์ไปยืมเงิน
เอามาจ่ายตำรวจครับไปยืมเงินญาติของสามีค่ะอืม
ได้เงินมา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท จากนั้นหนึ่งในตำรวจชุดจับกุมบอกเธอว่า
กดเงินที่ตู้เอทีเอ็มมาก็แล้วกันครับ
เพราะห้าพันเจ็ดมันไม่พอตำรวจบอกว่าหมื่นนึง อืม
บอกว่างั้นขอโอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือได้ไหม
ทีแรกจะให้ไปกดเงินให้ เธอบอกเธอไม่กดเดี๋ยวโอนเงินจากมือถือนี่แหละ
ครับ ก็โอนเงินเข้าบัญชีของดาบตำรวจที่เป็นหนึ่งในชุดจับกลุ่มนะคะ อืม
แต่เงินที่เธอโอนให้ไปรวมกับเงินที่เนี่ยที่บอกว่ายืมญาติมา
คือมันยืมมาได้แค่ห้าพันเจ็ดไง ไม่ครบหมื่น อ่า มันไม่ครบไง อืม
ก็ทำไงอะ ทำไงอะก็กุ้งหอยปูปลาที่อยู่ในท้ายรถกระบะ
ตำรวจบอกเอาอันนี้มาแทนเนี่ย โอ้โห เอาค่ะ เอาให้มันครบหมื่นเนี่ยไง
เงินโอนเห็นไหมเธอบอกเธอมีหลักฐาน อืม แล้วสลงสลิปเรียบร้อยเลยนะ
ตำรวจพวกนี้ก็ใจกล้านะ แล้วมันชัดเลขบัญชีใครนี่ไง
ดาบตำรวจนี่ไง อืมเห็นไหมชื่อนามสกุลเนี่ยมันชัดหมดอะนะ
โอ้โห นี่ไง สุดท้ายนะกุ้งหอยปูปลาที่อยู่ท้ายรถกระบะ
ก็เอานะ ครับ แต่ตำรวจชุดจับกลุ่มชุดนี้บอกว่า
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เธอบอกว่าที่เธอคับแค้นใจมากที่สุดก็คือ อ่า
ตามภาพกราฟิกเลยค่ะ เธอต้องมานั่งแกะหอยนางรมของเธออะ ครับ อืม
ให้ตำรวจเหล่านี้กินเป็นกับแกล้ม แล้วตำรวจก็ล้อมวงกินเหล้ากันอยู่ในโรงพัก ครับ
เธอบอกเธอเห็นกับตาเธออยู่ตรงนั้นกินเหล้าต่อหน้าเธอ เพราะเธอแกะหอยนางรมให้ตำรวจเหล่านี้กินโอ้โห
อ่า สำหรับเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยนะคะนางสาวบีบอกว่าก็ยืมเงินจากญาติสามีมา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ก็ห้าพันเจ็ดร้อยบาทนี่แหละก็คือเธอบอกว่ายืมมาเท่านี้
โอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือเข้าบัญชีของดาบตำรวจชุดจับกลุ่มอืม
เงินที่เหลืออีกสี่พันสามร้อยบาทก็คือเป็นค่ากุ้งหอยปูปลานี่แหละ บอกว่าเอาอาหารทะเล
ให้ครบสี่พันสามก็จะได้รวมกันแล้วเป็นหมื่นนึงครับ

บอกว่าพี่ถ้าหนูไปกดที่ตู้หนูกดไม่ได้ไวไฟจะต้องหลุด
แน่นอนหนูบอกว่าพี่พี่เอาแบบเอาเลขมาเลยของใครก็ได้เดี๋ยวหนูโอนให้
แต่หนูไม่ได้มีเงินในตัวหนูโทรไปขอเงินจากน้าของแฟน
เพื่อที่จะให้เขาโอนมาให้ โอนเข้าบัญชีเรา ใช่แต่เขาสั่งห้ามหนูว่าห้ามบอกใครทั้งสิ้นในเรื่องนี้ อืม
สุดท้ายเราก็โอนเข้าไปให้เขาเท่าไหร่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย
บวกกับก้าปูบวกกับปูบวกกับอ่า หอยนางรมก็เป็น ได้ครบหนึ่งหมื่น อืม หอยนางรมได้ครบหนึ่งหมื่น ใช่
แล้วที่ช้ำใจที่สุด พี่ต้องต้องคิดว่าหอยนางรมมันสด
หนูไม่ใช่เอาหอยเลี้ยงมา ตัวหนึ่งเกือบชั่วโมง
ที่หนูจะต้องเอาค้อน ตี เอามาตีแล้วเอามางัด แล้วก็เปิดใส่จานให้เขา
แล้วคือเห็น ไอ้หอยเนี่ยเราต้องเปิดให้เขากินด้วยเองด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วแถมนะพี่เขานั่งกินเหล้าต่อหน้าเราเลย
พัทธลุงอยู่ไม่ได้แล้วพี่ เพราะว่า สารวัตรก็เป็นลูกคนใหญ่คนโต
แล้วก็ ลูกน้องก็ มีอิทธิพลอยู่กับคนในวงการสีเทาและสีดำ
ล่าสุดนะคะพลตำรวจรีกฤษดาแก้วจันดี

จังหวัดพัทธลุงก็ยอมรับว่าเรื่องนี้มีมูลความจริง ครับ
สั่งย้ายตำรวจชุดจับกลุ่มชุดนี้แล้วนะคะ
สั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วรู้ผลภายในเจ็ดวัน
ทีมข่าวบอกว่าไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ตำรวจชุดจับกลุ่มกลุ่มเนี้ยชุดเนี้ย ก่อเรื่องแบบนี้บ่อยมาก
เรียกเงินชาวบ้านหลักแสนยังมีเลย แล้วหนึ่งในนี้มีตำรวจฝึกงานด้วยใช่ไหม
มีตำรวจฝึกงานแม่ เริ่มต้นฝึกงานได้แบบ ยอดเยี่ยมจริง